ความคืบหน้าเรื่องของบ่อนย่านพระรามสามนะฮะ
คุณผู้ชมจริงแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีชื่อของในบอย
ซึ่งบอกว่าเขามีการยิงนายถาวรเสียชีวิต
แล้วก็จะไปมอบตัวแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่ยอมเดินทางไป
กองทัพสื่อมวลชนก็ไปปักหลักรอจำนวนมากที่สนทุ่งมหาเมฆ
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจสันติบาลก็ตอนแรกตั้งใจจะไปชี้ตัวในบอย
จะให้ข้อมูลเรื่องของในบอยแต่ในบอยก็ไม่ไป
หลังจากที่มีรายงานว่าในบอยมือยิงนายถาวรศรีสดที่เสียชีวิตในบ่อนพระรามสามจะไปมอบตัว
เรื่องต้นในบอยอ้างว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าขณะที่เกิดเหตุ
ถาวรนั้นยิงปืนสายไปสายมาถ้าเกิดไม่ยิงสกัดอาจทำให้มีคนเสียชีวิตมากกว่านี้
แต่สุดท้ายนายบอยก็ไม่ไปตามที่นัดหมายกับพนักงานสอบสวนเอาไว้
อันนี้เป็นสิ่งที่ในบอยเขาได้บอกเอาไว้นะฮะ
ขณะที่นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลก็เดินทางไป
ไปบอกข้อมูลกับตำรวจบอกว่าเดินทางมาเนี่ยอยากจะชี้ตัวชี้ตัวในบอยบ้านครัว
หลังมีข่าวว่านายบอยจะมอบตัวเพราะรู้จักกับนายบอยมานาน
ส่วนตัวเชื่อว่านายบอยไม่ใช่คนยิงแต่
แต่ถูกกดดันให้ออกมารับผิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทนนะฮะ
พร้อมกันนี้นายสันทนาได้นำหลักฐานเป็นภาพถ่ายของเฮียตี้
เนี่ยในมือถือเขาแต่ว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตเบอร์ภาพไว้ก่อนเอาภาพถ่ายของเฮียตี้ไปมอบให้กับตำรวจเพื่อยืนยันว่าเนี่ยแหละเจ้าของบ่อนพระรามสามตัวจริง นะฮะแล้วทีนี้คงมีคำถามว่าอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวขอเรื่องบอยก่อนใครคือบอยบ้านครัว
จริงแล้วบอยบ้านครัวเนี่ยอีกฉายาเขาคือบอยแอลเอ
ฉายานี้ได้เพราะว่าหน้าตาเขาคล้ายฝรั่งครับ
แต่ว่าเป็นคนในชุมชนบ้านครัวราชเทวีกรุงเทพก็เลยมีสองฉายา
คือบอยบ้านครัวกับบอยเอลเอ
อดีตเนี่ยเป็นคนสนิทของนายทหารระดับเสนาธิการชื่อดังคนหนึ่ง
แล้วเคยเป็นคนติดตามของนักการเมืองคนดังคนหนึ่งด้วย
นอกจากนี้ในบอยบ้านครัวเนี่ยจริงแล้วปรากฏในคลิปด้วยนะ
มีอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์ที่มีการขนย้ายเข้าของในบ่อนแล้วมีคนนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ย
จริงแล้วในคลิปนี้มีเฮียตี้อยู่ด้วย
เฮียตี้เนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนเลยแล้วไปยืนสั่งการด้วยตัวเองเลยให้เอาตรงนั้นออกขนอันนี้ไปอะไรแบบนี้
หลังมีบุคคลลึกลับเนี่ยนะโทรมาบอกว่าให้ไปเก็บหลักฐานทุกอย่างก่อนตำรวจจะไปตรวจสอบ
เฮียตี้อยู่ในนี้ด้วยนะฮะดังนั้นคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเฮียตี้เนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง
แล้วก็ยืนสั่งการลูกน้องทั้งทั้งที่ในภาพนั้นก็จะเห็นว่ามีศพคนตายอยู่หลายคนนะทั้งสารวัตรแม็กทั้งนางสาวพีรยา
นายถาวรแล้วก็ศพของนางเมาซึ่งเป็นพนักงานบ่อนซึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ในบ่อนเนี่ยสี่ศพด้วยกัน นะฮะนี่แหละฮะนี่นี่เฮียตี้นะครับ
ทีนี้มาดูประวัติของเฮียตี้กันหน่อยเขาบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดบ่อนนะเขาเป็นลูกน้องของเจ้าพ่อวงการพนันชื่อดังต่อมาก็พยายามหาประสบการณ์ไต่เต้ามาจนสามารถเปิดบ่อนได้เองชื่อว่าบ่อนซาลาเก้าหรือว่าสามหกเก้านะ เป็นบ่อนใหญ่ย่านเยาวราชนะฮะแค่ะ ต่ภายหลังก็ถูกปิดไปจน
การเปิดบ่อนการพนันการทำลายหลักฐานและการฆาตกรรมก็จะแบ่งเป็นสองสำนวนคือสำนวนของการเล่นการพนันและก็สำนวนของการฆาตกรรม นะครับ ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ให้เวลาผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้
แล้วก็ขยายผลไปในส่วนของการลักลอบเปิดบ่อนในพื้นที่พระรามสาม

ยังไม่คืบหน้าถ้าพ้นสามวันนี้ไป
เดี๋ยวจะพิจารณาสั่งย้ายนะฮะสั่งย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปช่วยราชการนะฮะ
ถ้าในสามวันนี้ยังไม่คืบหน้านะเดี๋ยวย้ายเลยนะฮะ
ส่วนที่เราเห็นในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีภาพหลายคนใช่ไหม
ล่าสุดนะฮะเมื่อวานครับที่บริเวณประตูทางเข้าบ่อนของเฮียตี้นะฮะ
ครอบครัวของนายถาวรที่เสียชีวิตเนี่ยก็มีการเดินทางไปเชิญดวงวิญญาณของนายถาวร
เพื่อกลับไปที่บ้านเกิดในภาพนี้นะฮะก็กลับไปที่จังหวัดปราจินบุรีนะฮะ
เขาก็ใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีเนี่ยอันนิมนต์พระสงฆ์มามีรูปมีข้าวของมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
พอทำเสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถกลับไปทันทีนะครับเช่นเดียวกันกับ
ญาติของผู้เสียชีวิตของอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวพิริยาก็เดินทางมาเชิญดูวิญญาณด้วย
ที่ประตูทางเข้าของบ่อนเหมือนกันแล้วก็กลับไปที่บ้านญาติสามเศษเช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเดี๋ยวรอดูสามวันถ้าไม่คืบหน้า
เดี๋ยวมีคำสั่งย้ายด่วนออกมาอีกนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราท่านก็ต้องทำงานหนัก
แล้วก็ทำงานเชิงรุกนะคะอย่าทำงานช้ากว่าโจรนะคะ